การทำเครือดอกจะเริ่มด้วยการตัดลวดโลหะจำนวนสองเส้นขนาดเท่ากันมาพันติดกัน
จากนั้นก็จะทำช่อด้วยการนำลวดสปริงมาเข้าช่อรวมกัน
ซึ่งหนึ่งช่อใช้ลวดสปริงจำนวนสามอัน
ทำเช่นนี้จำนวนสี่ช่อ
และตัดให้เกิดเป็นช่อสั้นและช่อยาว
เพื่อให้เกิดความลดหลั่นเหมือนกับดอกไม้จริง
แล้วจึงประกอบเป็นเครือดอกโดยช่างจะยึดช่อเข้ากับก้าน
ด้วยการติดช่อดอกที่ปลายทั้งสองด้านก่อน
แล้วจึงค่อยติดช่อส่วนกลาง
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
โดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน